ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอจนะจังหวัดสงขลานะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งก็หลอนฮะหลอนยาเสพติด นะคลุมคลั่งขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้าน ค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยนะครับคือความจริงขึ้นไปอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วล่ะ
แต่ชาวบ้านเขาไม่กล้าขึ้นไปช่วย รอเฝ้าอย่างเดียวกลัวจะตกลงมา
พอเจ้าหน้าที่มาถึงวันนี้เนี่ยถึงขึ้นไปช่วยกันครับ
มาช่วยกันนะครับเจ้าหน้าที่หลายนายนะครับผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านมาช่วยกัน
ผู้ชายคนนี้เขาชื่ออนุชิตอายุยี่สิบสามปี
หลอนยาเสพติดปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้าน

นี่ฮะบ้านอยู่ที่หมู่สามตะบนสะพานไม้แก่น

จังหวะนี้คือเขากลัวจะตกลงมา
เดี๋ยวจะเป็นอะไรขึ้นไปจะเจ็บหนักหรือว่าจะเสียชีวิตมันจะยุ่งนะครับ
อยู่ตั้งแต่สองทุ่มเมื่อคืนจนแปดโมงเช้ายังไม่ลงมาครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
เมื่อวานนี้ตอนค่ำที่ขึ้นไปเนี่ยตั้งแต่สองทุ่ม
ญาติญาติกับทางผู้ใหญ่บ้านเขาก็ไม่กล้าขึ้นไปช่วย
ค่ะเพราะไม่รู้ว่าอนุชิตมีอาวุธอะไรหรือเปล่า
นี่ตอนกระเบื้องหลังคาแตกก็ยังไม่ลงมานะ
เจ้าหน้าที่ต้องเอาบันไดพาดแล้วโผล่ออกมาอย่างนี้

เจรจากับเขา จนเขาเริ่มอ่อนแรง
ถึงเอาตัวลงมาได้ด้วยความทุลักทุเล
ทั้งดิ้นทั้งอะไรเยอะแยะไปหมด
สุดท้ายเอาลงมาได้อย่างปลอดภัยและความโล่งใจของทุกคน
ถามอนุชิตว่าเป็นอะไรอนุชิตนี่ก็ยังแบบไม่สงบนะฮะ
คลุ้มคลั่งอยู่เขาบอกเขาขึ้นไปนอนบนหลังคาบ้าน
เพราะมีสัญญาณลึกลับส่งมาทางกระแสจิต
บอกให้เขาหนีขึ้นไปบนหลังคาเพื่อความปลอดภัย
แล้วที่เจ้าหน้าที่มาเนี่ยอ๋อผมส่งกระแสจิตไปบอกเองแหละ

บอกถึงในอำเภอบอกตำรวจสพจนะ
บอกให้รีบตามผมขึ้นมาบนหลังคานะนี่ฮะ
ถามไปถามมาพอถามเอาแล้วยังไงอยู่คนเดียวเหรอ

พอถามถึงช่วงนี้อนุชิตนี่นิ่งเงียบน้ำตาซึมเลยนะครับ
นี่ฮะอนุชิตบอกตอนนี้สัญญาณปิดแล้ว
ค่ะ แต่สูบยงสูบยาด้วยนะ
สัญญาณปิดแต่หลังคาบ้านอนุชิตเนี่ยเปิดแน่
รูเบอร์เรอเลยนะ
ญาติญาติบอกว่าเขาก็เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ

นี่ฮะล่าสุดก็น่าจะไปเสพยามาอีกก็เลยเกิดอาการหลอน